ผมก็ได้ขับรถขึ้นไปจากบ้านของผมอะครับ จนเลยหน้า
เรียนข้าวปูนไปแล้วเห็นรถบิ๊กไบค์คันนี้ครับ ขับ
ซ้ายไปซ้ายมาอยู่ตรงถนนนะครับผมก็เตรียมที่จะขึ้นแซง
ทางช่องทางด้านขวาครับ

รถบิ๊กไบค์คันนี้เขาหันมามองรถผมอะครับ

แล้วหันไปอีกทีข้างหน้ามันเป็นโค้งอะครับ

รถทับเขาครึ่งตัวเขาหยิบปืนที่เอวครับ

เล็งที่ตัวผมครับแต่ในระดับที่เขายิงก็คือนอนยิง
เหมือนเขานอนยิงแล้วเขานอนไม่ถนัดนะครับ
มันก็เลยโดนเข้าโครงรถเฉียวขาผมไปครับ
จนสะเก็ดลูกปืนฝังอยู่ที่ขาผม
นายเอิร์ทเนี่ยกับนายเต้ยเนี่ยได้ขับรถตามผมมา
ผมพอรถมาจอนะผมหันหลังกลับไปเห็นเป็นอาวุธปืน

แล้วผมก็แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ได้ชักปืนยิงเข้าไปสองนัดโดยการยิงขึ้นฟ้าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจำคดีนี้ได้ไหมคะ
ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะคะที่เราเชิญมาแล้วก็คุยกัน
เพราะว่าทางครอบครัวเขามาร้องที่กองปราบเพราะว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เนื่องจากคดีเนี่ยคู่คู่ขัดแย้งเนี่ยเป็นตำรวจของจังหวัดนะคะ
เป็นชุดสืบจังหวัดทีนี้ถ้าลองเล่าย้อนแบบสั้นก็คือว่า
คนที่คุณผู้ชมเห็นข้างในนะคะก็คือคุณจักริดหรือว่าเอิร์ทนะคะ
ที่เรียกกันในข่าวกับคุณแม่มาร้องเพราะว่ากลัวจะไม่รับความเป็นธรรม
คือเล่าเรื่องคนละแบบกับตำรวจเลยนะคะ
ทางฝั่งของคุณจักริดกับคุณแม่เนี่ยบอกว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมอเตอร์ไซคันหน้ามา

แล้วเจ้าตัวเนี่ยคือเหมือนกับจะชะลอจะเข้าไปช่วย

ตำรวจเห็นชักปืนยิงสองนัดนะคะซึ่งหนีมา
แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวในคืนนั้นมีคนซ้อนท้ายมาด้วย
ตั้งแต่นัดแรกกระโดดลงรถวิ่งหนีเข้าบ้านคนไปเลยค่ะ
แต่ว่าในอีกทางหนึ่งที่ตำรวจเล่า
ทางดาบตำรวจชาคริสเนี่ยนะคะชุดสืบจังหวัดเนี่ยก็เล่าอีกแบบนึง
บอกว่าจริงแล้วมาปฏิบัติหน้าที่เพราะตรงนั้นมันเปลี่ยว

แล้วคุณจักริตเนี่ยก็มีประวัติเหมือนกันนะคะ
แล้วก็วันนั้นคืนที่เกิดเหตุคือขับผ่าน
แล้วเอาปืนบกเรียกเขา
นอกจากนั้นก็ยิงปืนใส่เขา
แล้วก็ขี่รถตามมาเอาปืนเจาะด้านหลังเขาด้วย
ซึ่งเรื่องนี้คนละภาพกันเลยนะคะ
บอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการว่าวันนี้ค่ะที่เราจัดรายการเรื่องนี้กัน
เพราะว่าหนึ่งคนที่เป็นพยานได้
ถ้าเป็นเทปเดิมเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นคนหนึ่ง
คือเป็นคนที่ผ่านมานะคะบอกว่าผ่านมาตรงนั้นพอดี
แล้วก็เป็นคนแถวนั้นก็จะอธิบายได้ภาพหนึ่ง
แต่วันนี้อีกหนึ่งคนที่เพิ่มเข้ามาวันนั้นไม่ได้มา
แล้วพอสอบถามกลับไปก็คือวันนั้น ไม่รู้จะเอายังไง
เจ็บตัวไม่รู้จะเอายังไงกับคดีนะคะ
ก็คือทาดาคุ้มเมืองหรือว่าคุณเต้ย
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ซ้อนรถคุณจักริดคุณเอิร์ทเนี่ยไป
แล้วปั้งแรกที่ได้ยินเสียงปืนวิ่งหนีเข้าไปหาบ้านคนค่ะ
วันนี้สามท่านจะคุยกันกับเราในรายการนะคะ
ท่านแรกคือคุณรัฐใจเหลืองทองคุณแม่นะคะ
คุณจักริจเสงจีนและคุณธดาคุ้มเมือง

อย่างที่บอกไว้นะคะว่า ทางรายการเนี่ยพยายามจะขอสัมภาษณ์ทางผู้บังคับการจังหวัด
แต่ว่าท่านก็ขออนุญาตที่จะไม่ให้สัมภาษณ์ในรายการตอนนี้นะคะ
ทางพลตำรวจตรีสุวิทย์เองผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรี
ท่านก็บอกว่าในส่วนที่เป็นเรื่องที่ทางฝั่งประชาชนฟ้องตำรวจเนี่ย

มีข้อมูลมาสองแบบคืออาจจะอยู่ในชั้นตำรวจด้วย

อันนี้ตกลงคุณแม่หรือคุณจักริดทราบไหมว่าคดี
คดีของตัวเองที่โดนเนี่ยค่ะโดนแจ้งความเนี่ยอยู่ชั้นไหนแล้ว

ทนายบอกว่าอยู่ชั้นตำรวจ

อ่าตอนนี้วันนั้นน่ะเมื่อวานนี้เต้ยไปรายงานตัว

ใช่แล้วตอนนี้เขาก็บอกว่าฟังฟ้อง
ก็เอาเต้ยเข้าไปอยู่ในห้องขังครึ่งวัน
เราก็เอ๊ะ ฟ้องแล้วเลยถามคนนายประกันว่าฟ้องได้ยังไงเนี่ยบอก
แล้วก็มีจำนวนก็นั่งรอจนครึ่งวันแล้วอยู่เขาก็บอกว่าไม่ฟ้องให้กลับบ้าน

ถามที่ไหนคุณแม่ที่ศาลหรือว่าที่โรงพัก

เดี๋ยวนะคะคือตอนนี้คดีของคุณจักริดกับของคุณทาดาน่ะอยู่อยู่สำนวนเดียวกันไหมหรือของใครของมันเลยคะ
เอาที่ตำรวจแจ้งนะคะที่ที่คุณเป็นฝ่ายถูกถูกกล่าวหาเนี่ยอยู่สำนวนเดียวกันไหมทราบไหมคุณแม่

อะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอาจจะขอคุยกับทางทนายนะคะ
อาจจะรู้เรื่องกฎหมายกว่าทีนี้คุณจักริดค่ะเอ่อตั้งแต่ที่คุย
กันไปคราวที่แล้วนี่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมคะมี

มีใครมาแจ้งไหมคดีถึงไหนแล้ว

มีจดหมายของปปชส่งมาครับ
เรื่องได้ไปถึงที่ปปชแล้วครับ
อันนี้คือทางฝั่งที่ทางครอบครัวฟ้องตำรวจใช่ไหม

แล้วก็มีหมายเลขคดีก็รอปปชตรวจสอบ
ส่วนทางที่เราโดนตำรวจแจ้งความ ทราบไหมคะส่วนตัวนะทราบไหม
ยังไม่ทราบครับตรงนี้เพราะว่าเขาไปถึงไหนแล้วครับเรื่อง
แล้วตำรวจเรียกไปสอบอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ถ้าเรานับกันตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาที่มาออกรายการก็ได้ค่ะ
มีครับมีเรียกไปสอบเพิ่มเติมไหมครับ
แต่ว่าไม่ใช่ตำรวจคนเดิมที่สอบแล้วครับ
เหมือนเขาตั้งคณะกรรมการตำรวจขึ้นมาสอบใหม่หมดเลยครับ
แต่ว่าเป็นของโรงพักพื้นที่พื้นที่บ้านใช่ไหมคุณแม่

ให้หลักฐานไปหมดไหมคะหลักฐานตรวจร่างกาย

ตอนนี้ร่างกายของคุณจักริตเป็นยังไงบ้างคะ
ที่ตอนนั้นบอกว่ามันมีมันมีอะไรเข้าไปในขานะ

ครับเป็นเศษที่เข้าโครงรถแล้วมันแตกเข้าขาผมครับ

ไม่ใช่เศษแบบที่แตกจากชิ้นส่วนรถ

แล้วมันเป็นยังไงคะตอนนี้มันอยู่ในสภาพไหนตอนนี้เอาออกแล้ว
เอาออกไม่ได้ครับมันเข้าไปอยู่ในกระดูก

มันต้องเปิดแผลใหญ่อะครับ
แล้วหมอบอกว่าไงคะให้มันอยู่อย่างนั้นได้
ถ้ามันไม่มีผลข้างเคียงก็ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าถ้าผ่าแล้วมันต้องรักษาตัวนานนะครับ

มันเป็นข้างที่ไส้เล็กที่ฆ่าพอดี
เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วที่ขาน่ะเป็นเหล็กอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถ้าผ่าอีกก็เรื่องใหญ่ อันนี้คือหมอก็เลยไม่แนะนำครับ ครับ
ซึ่งชัดเจนใช่ไหมคะคือมันมีใบเอกสารชัดเจน
ว่าสิ่งที่อยู่ในร่างกายคือหัวส่วนของหัวกระสุนใช่ไหม
ชัดเจนใช่ไหม ก็หมอเขาระบุตั้งแต่คืนแรกที่ผมโดนยิงแล้วครับ อ่า
ส่วนเรื่องของการตรวจเขม่าวดินปืนนะคะหรือว่าสารเสพติด
อันนั้นก็มีเอกสารออกมาชัดเจนตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ถูกไหมว่าไม่ได้มีครับใช่ไหมเอกสารบอกไม่ได้มีนะครับ
วันนี้เนี่ยต้องให้น้ำหนักทางคุณทาดามากหน่อย

ขออภัยค่ะคุณแม่คุณจักริดคุณเอิร์ทนะคะ
มาเล่าเนี่ยตอนนั้นเรื่องของคุณทาดาไม่ได้ถูกเล่าเลย
คุณทาดาค่ะวันนั้นถ้าฟังจากคุณจักริดนะ

ครับอ่าซ้อนกันมาแล้วแล้วเรื่องมันเกิดยังไงเอาในความทรงจำของคุณทาดาค่ะ

เพราะผมซ้อนมาแล้วคราวนี้มาถึงเกือบถึงที่เกิดเหตุครับ
ผมเห็นรถคันของคันนี้ครับมันซ่ายไปมาครับ
แล้วเขาก็พอใกล้จะถึงเขา
เขาก็ทำท่าจะชักปืนแล้วก็รถล้มลงไป
พอล้มลงไปปุ๊บเขาก็ชักปืนขึ้นมา ยิงไส้ครับ
ตอนตอนที่เห็นสายเนี่ยคือไฟท้ายเขาสายใช่ไหมห่าง ห่างจากคันหน้าเยอะไหมคะคันที่ซ้อนเขามาเนี่ย ครับไฟท้าย เขาสาย ก็ประมาณสองช่วงรถอะครับ ครับ ครับ มาก็ มาเร็วครับ สองชั่วโมงกว่านิดเดียวเองนี่คะใช่ไหมคะ เราเรามาเร็วไหมคันเรามาเร็วไหมคะ
มันสายครับก็เพื่อนเขาขับไปเขาก็บอกดูดิดูดิดูรถคันหน้าดิจะล้มจะล้ม อ๋อยังมีพูดกันเล่นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วไงต่อ ครับ แล้วพอ
ก็ชักปืนขึ้นมาเลยครับแล้วรถเขาก็ล้มเขาล้มเองครับ อืมเอ๊ะเขาเขาชักปืนก่อนรถล้มหรือว่ารถล้มไปแล้วเขาค่อยชักปืนที่เราจำได้
รถมันล้มครับตอนที่เขาจะชักปืนนะครับ
มันมันซ่ายครับแล้วก็ล้มคว่ำแล้วก็ทับข้าเข้า

เขายิงตรงไหนเห็นไหมว่าเขาเล็งตรงไหน
ใส่ใส่ที่รถนะครับ

เขายิงเราได้ยินเสียงปืนทันทีที่รถล้ม

พอปั้งที่สองพี่เอิร์ทเขาก็บิดรถออกไปครับ
สองปั้งเนี่ยนะคะสองปั้งเนี่ยติดกันไหม
ที่เลยครับมันปั้งปั้งนะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นเราทันได้เห็นใช่ไหมว่าเขาเล็งอยู่ตรงไหน

เราเห็นว่าเขาเขาคือเขาต้องอยู่ที่พื้นใช่ไหมคะ

เวลาเขาเล็งเนี่ยเขาเล็งที่ระดับคนหรือระดับรถ

ระดับประมาณช่วงช่วงขาขากับโซ่บางโซ่ครับ
เพราะว่าเขานอนนะครับมันเป็นที่ลาบลงมา ครับ
ปั้งแรกแล้วที่เราเชิญค่ะเชิญค่ะจะพูดอะไรคะ
พอเขานอนไปที่ราบแล้วคราวนี้พอเขายิงอะครับ
มันน่าจะไปโดนตรงรถนะครับ

คือปั้งได้ยินแน่แต่ได้ยินเสียงที่มันกระทบอะไรสักอย่างไหม

มันไม่ได้ยินครับเพราะว่าผมตกกระใจครับ
โดดเลย โดดเลยครับพอปั้งแล้วผมก็โดดเลยครับ
ปั้งที่สองพี่เขาถึงจะขับรถออกครับ
แล้วโดดโดดตอนที่ปั้งแรกเนี่ยไปไหนหรือว่าตอนนั้นคิดอะไรคะ

อ่าแล้วรู้ไหมว่าจะจะโดนยิงเพราะอะไร

เขาหาว่าผมจะไปป้นเขา
ผมบอกว่าผมไม่ได้มาป้นผมไม่รู้
อันนี้คือตอนที่มาเจอกันตอนหลังใช่ไหมครับ

กระโดดลงจากรถพี่เขาแล้วไปทางไหนคะ
ผมก็วิ่งลงฝ้าฝ้ามือครับพอโดดลง
ทางขวาครับไปทางขวาแล้ววิ่งไปถึงไหนคะวิ่งไปไกลไหมคะ

อ้าวเหรอลงไปนิดเดียวเหรอคะ แล้วไปทำอะไรแอบ ลงไปนิดเดียวครับ แอบครับ
แอบครับผมไม่คิดว่าเขาจะยิงครับ

มันเป็นต้นไม้ครับต้นมีแค่ต้นไม้ต้นหมาก

เห็นในภาพที่ดาบไปชี้ใช่ไหมเป็นดงกล้วยใช่ไหม
อยู่ใกล้บ้านคนสิเพราะมีรั้วครับ
ตอนนั้นมีคนออกมาจากบ้านมาดูอะไรกันไหมคะ?
มีครับมีคนออกมาดูครับ
คนแถวนั้นเห็นไหมว่าคุณแอบอยู่ตรง
เขาเห็นครับเขาก็เดินออกไปเขาไปช่วยยกรถครับ

ขึ้นมาเขาก็เอาปืนมาจ่อที่ผม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นตำรวจหรือเป็นอะไร
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องทำกับผมขนาดนี้
เดี๋ยวนะตอนที่คุณแอบอยู่เนี่ยคือทางคุณจักริดไปแล้วใช่ไหม

เพราะบอกว่าพอโดนยิงปุ๊บไปเลยเหมือนกันใช่ไหมคะคุณจักริด

ตอนนั้นคุณแอบอยู่แล้วคนที่เดินลงไปเจอคุณคนแรกคือใคร

ใช่ตัวคนที่รถล้มไหมคะ ใช่ครับ

มีครับมีมีรถตามมาเขาโทรให้ใครมาก็ไม่รู้ครับ
ตามมาแล้วก็เอาปืนมา
แล้วลากลากผมมาขึ้นมาที่ถนนมากระทืบผม
ไม่ให้ผมพูดอะไรเลยสักคำเดียว
มึงก็ป้นกูเหรอป้นกูเหรอพูดอยู่แบบนี้ครับ

ตรงตรงจุดตรงจุดเนี่ยนะคะถ้าดูจากภาพเนี่ยมันไม่ได้ไกลเลยนะวิ่งลงไปไม่กี่ก้าวเอง ไม่กี่ก้าวเองครับ
ไอ้ตรงต้นกล้วยแล้วใช่ไหมคะตรงที่เขาไปเจอคุณตรง
ต้นกล้วยเนี่ยนิทาดากี่คนที่ไปไปเจอคุณ เจ็ดคนครับ

เขาลงเขาลงไปลากผมขึ้นมาครับ

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรครับ
เดี๋ยวก่อนขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ที่คุณทาดาหายไปช่วงนึงเนี่ย
ถ้าตามการบอกกล่าวนะครับ อ่า
ก็คือว่าถูกซ้อมนะคะแล้วก็ไปรักษาตัว
เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าต่อสักครู่ค่ะ

พอลงไปเจ็ดคนเราแอบอยู่ตรงต้นกล้วยอ่าแล้วไงต่อเรื่องราวเป็นไงคะ
เขาก็ลากผมขึ้นมาจากในป่าครับ

แล้วเขาก็เอาตีนนะครับกระทืบไปที่หูของผม

เราก็ทืบพวกสี่ห้าคนที่เหลือ

ทืบกระทืบกระทืบครับ คุณจะหนีเขาเหรอ?

เขาถามว่ามึงจะมาป้นกูเลยมึงจะมาป้นกูเลย
เขาไม่ให้ผมพูดหรอกครับเขากระทืบผมอย่างเดียวเลย
แล้วทันได้ทันได้เปล่งเสียงอะไรออก ไม่ได้เปล่งอะไรเลยครับ
เขากระทืบอย่างเดียวเลยจนจนลากขึ้นรถนะครับใส่กุญจงกุญแจมือ
ขึ้นรถเสร็จปุ๊บแล้วไปตบบนรถอีก
เขาถามว่ามึงจะมาป้นกูเหรอบอกผมไม่ได้ป้นผมไม่ได้ป้น
ผมจะไปบ้านเฉยแค่วิ่งผ่านในรถมันทราย

แต่ถามแค่ว่าจะมาป้นกูเหรอมาป้นกูเหรอ

รถที่พาตัวคุณเต้ยขึ้นไปเนี่ยเป็นรถอะไรคะ

เป็นรถในราชการหรือว่าเป็นรถ
มันมีตรามันมีตราตำรวจหรือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เลยใช่ไหมมี

จำสีรถจำลักษณะรถได้หมดไหม

แล้วคนที่มากันเจ็ดคนนี้คิดว่าเป็นตำรวจไหมคะ

ในในเจ็ดคนนี้มีคนที่รถล้มหรือเปล่า

แต่เขาใส่หมวกกันน็อกไม่ใช่เหรอ
เขาถอดออกครับตอนที่ลากลากผมมา ลากผมขึ้นมาเขาถอด
คือเราได้ทันเห็นใช่ไหมว่าคนนี้คือคนที่รถล้ม

เขาถือหมวกน็อกอยู่ด้วยครับ เขาก็ทุบมั่งตีมั่งเตะมั่ง บางคนรองเท้าหลุดเอาตบ อ๋อค่ะ
ผัวอีก ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ไม่ให้ผมพูดบ้างเลยอะ
กี่คนที่ที่คุณเต้ยบอกว่าทำร้ายมีกี่คนมากันเจ็ดแต่ทำร้ายคุณกี่คนคะ

ไม่มีครับ ไม่มีตรงไหนที่บ่งบอกว่าเป็นตำรวจเลยครับ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นตำรวจหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ อ่า เอ๊ะคุณ
คุณรู้ไหมว่าคนที่รถล้มคือตำรวจตอนนั้นคุณรู้ไหม?

หมายถึงว่าคือตอนที่แบบเขามาถามคุณมาตามตัวคุณมาลากคุณ

แล้วทั้งเจ็ดคนนี้บอกไหมคะว่าเขาเป็นใครที่มาทำร้ายคุณ
ไม่บอกครับไปบอกที่ ที่กองกำกับการนะครับ
อ่าเดี๋ยวพอลากขึ้นรถไปบนรถทำอะไรอีก
ตบครับถามว่ามึงจะมาป้นกูเหรอ
ป้นกูเหรออะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ตบผม

มีถามถึงคนขี่มอเตอร์ไซค์ไหมว่าเป็นใคร
ไปถามที่นู่นครับที่กองกำกับครับ
ถามว่าเอิร์ทไปไหนเอิร์ทไปไหน
เอาถุงปุ๋ยคอบผมเอาเชือกรัด

ผูกแขนกับขาครับจนได้เป็นแผลเป็นครับ

คือลากขึ้นมาจากต้นกล้วยแล้วก็ซ้อม

ขึ้นรถแล้วไปทำอะไรอีกบนรถคะ

อันนี้ใช่ไหมที่คุณแม่บอกว่าเห็นว่าเต้ยอยู่บนรถตอนที่เขามาหารอบแรก

เขาตบต่อหน้าเราเลยบอกตบเด็กทำไมเด็กไม่รู้เรื่อง

แล้วก็เอาเชือกครับรัดรัด
แค่ที่แค่นะครับที่มันเป็นแผลเป็นนะครับ

เดี๋ยวคุณเต้ยวางวางนิ่ง
ตรงไหนที่เห็นคิดว่าชัดวางนิ่ง
อันนี้คือรอย รอยเชือกไนลอนครับที่เขารัดนะครับ
ตั้งแต่วันนั้นน่ะนะครับแล้วแล้วแผลตอนวันนั้นมันเป็นยังไงคะมันมันถ้าอันนี้มันคือรอยน่ะ

เขามัดมือคุณตั้งแต่ตอนไหนคะ
ตอนที่กลับมาครับแล้วก็รัดไว้พนันตลอดเลย
เดี๋ยวคือคุณขึ้นรถเสร็จขึ้นรถเสร็จไปบ้านของคุณเอิร์ธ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

ผมไม่ได้สู้ครับผมจะสู้ยังไงครับ

แล้วก็ถุงปุ๋ยมาครอบผมอีกปิดตาอีกปิดปากอีกครับ

ตาแล้วก็เอาผ้าปิดปิดเนี่ยครับปิดจมูกปิดหมดเลยครับ
เขาบอกเดี๋ยวกูฆ่าทิพย์

อันนี้คือทำที่ที่บอกว่าไปที่เรียกคุณเรียกว่ากองกำกับการอะไรสักอย่างเนี่ยนะ

เราเคยไปที่นั่นไหมคะรู้ไหมว่าที่นั่นคือที่ไหนยังไง

แล้วในระหว่างที่ ถ้ามันเป็นอย่างที่คุณเต้ยเล่านะตอนที่
เขาถามว่าพี่เอิร์ทอยู่ไหนผมบอกว่าผมไม่รู้
ผมไม่รู้อย่างเดียวเลยครับเขาถามว่ามึงจะมาป้นกูเหรอ
บอกว่าผมไม่ได้ป้นผมไม่มีปืนผมจะมาป้นได้ไง

คุณไม่คุ้นหน้าทั้งเจ็ดคนที่

ไม่เคยมีเห็นหน้ากันในจังหวัดอะไรเลยใช่ไหม
คุณเต้ยคุณ อยู่ในการ เขาเรียกอะไรอยู่ในอยู่อยู่กับ
อยู่กับเจ็ดคนนี้นานแค่ไหนคะ

ซ้อมแล้วก็แค่ถามว่าเอิร์ทอยู่ไหนครับ
กูเหรอประมาณนี้ใช่ไหม ครับเขาก็ เขาก็ยัดข้อหาให้มึงมึงปล้นกูอะไรแบบนี้ครับ ตอนทำส้ม
ตอนทำสำนวน ที่เขาอัดคลิป ที่เขาอัดคลิปว่าเต้ยยอมรับสารภาพให้เต้ยร้อง
มันมีข่าวว่าคุณรับสารภาพหมดเลยนะแล้วก็รับสารภาพ เขาโดน

เขาซ้อมผมก็คือเขาเขียนที่เศษกระดาษ

อ่านใต้โต๊ะ แล้วก็แถ ลงข่าวจับกุมเลย อ่านใต้โต๊ะครับแล้วก็แถลงข่าวจับกลุ่มอะไรแบบนี้ครับ
ให้ผมพูดนะครับเพราะผมพูดไม่ไหวผมโดนซ้อมจนเลือดออกคู่ครับ
ตอนนั้นถ้านับชั่วโมงประมาณสามสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ

ชั่วโมงเนี่ย สุดท้ายแล้วขั้นตอนมันเป็นยังไงต่อ
ตีสองแล้วไปยังไงต่อชีวิตคุณคืนนั้นจนถึงเช้า
แล้วเขาก็เอาผมไปบ้านของพี่เอิร์ธนะครับ

เขาก็ไปถ่ายรูปอะไรเขาก็ไม่รู้ครับ
แล้วก็กลับมาที่ที่กองกำกับการนะครับ

ครับแล้วก็อยู่อีกประมาณใกล้เช้าครับ
เขาก็เอาถุงปุ๋ยคุมผมอีกรอบ
แล้วก็ไปโผล่อีกทีในป่า
ในป่าในไล่ในไล่ของเพื่อนนะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปที่นั่นทำไม
แล้วตกลงคุณได้ไปโรงพักกี่โมงคะ
ไปตอนเช้าครับสองโมงกว่าครับ

แสดงว่าตลอดคืนนั้นอยู่กับทั้งเจ็ดคนนี้เหรอ

เพราะว่ามันมีข่าวนะครับคุณผู้ชมว่า คุณเต้ยรับสารภาพ
แล้วคือพอคุณรับสารภาพเสร็จไม่ใช่แค่ตัวคุณไปที่เขาด้วย
ใช่ไหมคะว่าเหตุการณ์ที่ตำรวจบอกว่ามันเกิดอย่างไรในมุมของตำรวจเนี่ย
มันไปทั้งสองคนเลยจากคำรับสารภาพของคุณ
เดี๋ยวให้มาเล่าว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะถ้าคุณบอกว่าคุณถูกซ้อม
แล้วก็มีคนเขียนให้พูดเนี่ยนะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะย้ำอีกทีนะคะว่าทางรายการขอสัมภาษณ์ทางผู้บังคับการจังหวัดไปนะคะ
แต่ว่าท่านปฏิเสธท่านเพียงแต่ว่าให้ความคืบหน้าว่าแต่ละขั้นตอนมันไปถึงไหนแล้วสำหรับคดี
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งนี้ที่แจ้งที่ฟ้องตำรวจนะคะก็ถึงขั้นปปช.
เพราะว่ามีหนังสือมาถึงแล้วในขณะที่ทางฝั่งนี้เองเนี่ย

ซึ่ง ก็คงต้องสู้คดีกัน

แต่ทีนี้ที่เล่าเนี่ยคือประเด็นของข่าวเนี่ย
มันมีอยู่ตรงที่ว่าตำรวจก็บอกว่าคุณก็รับสารภาพ

แต่ที่คุณธาดาเล่าเนี่ยกำลังจะบอกว่าที่รับสารภาพ
เป็นเพราะถูกซ้อมดิฉันสรุปถูกหรือเปล่า

คือมันมันมันชัดเจนเลยใช่ไหม ว่าทำร้ายเพื่อเพื่อให้สารภาพหรือทำร้ายยังไง ชัดเจนแล้วครับ

ทำร้ายผมเพื่อจะให้ผมรับสารภาพ

เขียนให้พูดตามคำรับสารภาพ

เนี่ยครับแล้วก็อ่านใต้โต๊ะ แล้วตั้งกล้องถ่ายให้เรา
ตั้งกล้องถ่ายข้างหลังผมให้ผมนั่งตะแคง
พอผมพูดไม่ดีเขาก็โบ๊ะเข้าที่หูผม
ผมก็ต้องอ่านผมพูดไม่ได้

ค่อยไปทีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วก็บางทีเขาขี้เกียจเขี้ยน

เราก็ค่อยไปทีละประโยค

ให้พูดตามครับแบบนี้ครับ

แต่ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยสำนงสำนวนอะไร
เขาไม่ได้ให้ผมอ่านไม่ให้ผมดูเลย
ได้รับการปล่อยตัวคือหมายถึงหมายถึงได้รับอิสรภาพ
จากการที่มีคนคุมอยู่ตลอดคืนตอนกี่โมงคะ
โมงครับที่อยู่ไอ้นี่นะครับโรงพักแล้ว
คือมาโรงพักตอนเช้าแล้วใช่ไหมอย่างที่บอก
สภาพร่างกายผ่านคืนนั้นเนี่ยไปที่โรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับ ยังไม่ได้ไปไม่ได้ส่งโรงพยาบาลนะครับ
จับเข้าห้องขัง จับเข้าห้องขัง
สงสารไง สงสารเลย ผมต้องนอนเจ็บปวด ที่เพื่อนผมไปเจอว่ามันเจ็บ
ข้างใน พวกพวกพวกญาติของพี่เอิร์ธครับเข้าเข้าไปข้างในครับ
ผมจะขอยาพาราสักเม็ดร้อยเวรไม่ให้ข้อครับ
ยาแก้ปวด ครับขอจะขอยาพาราสักเม็ดผมไม่ไหวผมปวดหัว
ทำไมปวดหูคะก็โดนกระทืบจน

แล้วคือสภาพภายนอกที่เรารู้ว่าเราเราเป็นเราโดนมันมีอะไรบ้าง
มันเขี้ยวมันช้ำแล้วก็เป็นแผลที่แค่นะครับมันปวดหมด
เลยครับหูก็ปวดดังก็ปวด

มีหูครับ หูหูครับเลือดออกหู ทำไมคะ
ที่เขากระทืบผมครับ เอ๊ะตอนตอนที่เข้าไปนี่ได้ได้ขอว่าอยากให้ไปคุมตัวไปโรงพยาบาลทำแผลก่อนอะไร
ไม่ครับเขากันไม่ให้ไปเลยครับ
ลุงผมเป็นตำรวจทหารเขายังกันให้ออกมาเลย

พอข่าวออกผมก็เริ่มค่อยชั่ว
ผมก็เลยออกมาหาพี่เอิร์ธ
เพื่อที่จะมาขอความเป็นธรรมกับเรื่องนี้ครับ

จะเอาตังค์มาให้แม่ผมมั่งอะไรมั่งหลายอย่าง

เข้าไปกวนเต้ยที่เพชรบุรีไปตาม
เดี๋ยวนะคือคุณทาดาเนี่ยจริงอยู่เพชรบุรีถูกไหม

ครอบครัวจริงๆอยู่เพชรบุรีแต่ว่ามาทำงานเนี่ยอยู่ที่กาญจนบุรี แล้วไงต่อคะ ครับ แล้วคราวนี้เขาก็ไปตามหาผม ตามที่
ตามหาแม่ผมก่อนตามหาตามพวกครอบครัวพวกพี่ป้าน้า
ผมก็บอกว่าอยู่นู่นอยู่นี่อยู่นี่เขาก็ไปตามหา
ตามหาจนเจอครับแต่เจอแม่ผมเขาก็ไปคุย

แล้วก็รอบหน้ามาอีกครับ

เคลียร์ด้วยขอเคลียร์เรื่องตังค์มามาหลายรอบอะครับ

ไม่ให้เต้ยแบบไปแจ้งความไม่ให้เอา เรื่องครับ เอาเรื่อง

อันนี้จะรู้รายละเอียดมากกว่าตัวคุณอีกนะเนี่ย

อึดอัดใจครับผมไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟัง
ไหนลองเล่าให้พี่ฟังแบบที่เล่าให้คุณเอิร์ธฟังสิ

เขาจะเอาตังค์มาอุดให้เจ็ดหมื่นเจ็ดคน

คือเขานับตามจำนวนคนวันนั้นใช่ไหมอ๋อค่ะ
ผมบอกว่าไม่เอาอะพี่มันไม่ได้รับความเป็นธรรมแน่

แล้วคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
แม่ก็บอกว่าเอาให้มันที่สุดนู่นแหละ
คือแม่ก็อยากให้พิสูจน์ใช่ไหมเหมือนกับพิสูจน

พอแม่ผมถามว่าเตะ ผมเรื่อง อะไร สามชุดเนี่ย
กระทืบลูกผมลูกฉันเรื่องอะไร
ทำไมทำกับลูกชายแบบนี้มันเขาตอบไม่ได้อะครับ
เขาให้คำพูดไม่ได้เขาก็เลยต้องกลับ
กลับอีกแม่ผมก็ไม่รับตังค์แม่
ผมก็บอกว่าแม่ถ้าแม่เป็นแบบนี้แม่ย้ายที่ทำงานมาเถอะ

แม่ก็เลยย้ายหลบไปทำงานที่อื่นครับ

เขามาคุยดีครับแต่ลูกเล่นเขาเยอะครับ
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ไม่ต้องบอกนะแม่ไปไหนยังไง
สรุปคือตอนนี้ที่คุณเต้ยหรือคุณทาดาออกมา
คือก็จะเหมือนคุณจักริดก็คือก็ว่าไปสู้คดีกันไป

ถามแบบสรุปที่ผ่านมานะตั้งแต่ที่มาร้องที่กองปราบ
แล้วก็มาออกสื่อเนี่ยนะคะมาออกก็จริงก็สื่อก็ช่วยกันหลายที่นะ
หลังจากออกสื่อไปแล้วเป็นยังไงบ้าง

มีใครมาหามีใครโทรมา

มีคนมายิงปืนหน้าบ้านตอนกลางคืนเงี้ยครับ สามแยกไม่ใช่หน้าบ้านสามแยก ติดบ้าน กันสามแยกหน้าบ้าน ครับ ก็ได้ยินกันหมดยิงตอนกลางคืนเงี้ยพี่ ใกล้ๆบ้านเหรอ คิดว่า
ชกต่อยผมในบ้านบุกลุกเข้ามา เป็นใครเราทราบไหมคะ เป็นรู้แจ้งความไปหมดแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
เขามาต่อยผมในบ้านตอนที่แม่ผมไม่อยู่ อืมไม่ไม่พูดด้วยว่าเรื่องอะไร มาเพราะอะไรจะเอายังไงไม่พูดด้วย ครับ ครับถามผมว่าเป็นไรมึงเอิร์ธแค่นี้แล้วก็ต่อยผมลุงผมก็ห้ามเขาก็ไม่
เอางี้คือยังไงคดีต้องสู้กันทั้งสองฝั่งนะคะ
เพราะว่าทั้งสองฝั่งย่อมมีสิทธิ์ในการสู้นะคะ
ก็คือสู้คดีพร้อมกันไปลักษณะเดียวกันเลย
ก็คือเหมือนกับเป็นการยื่นเพื่อตรวจสอบการทำงานของเจ้าพนักงาน
ใช่ไหมคะเดี๋ยวตามคดีนี้กันต่อ
แต่ว่าอย่างที่ว่าไว้นะคะคือจริงเราต้องอยากได้ฟังจากทางตำรวจด้วย
เพราะว่าอยู่ในในสำนวนหนึ่งเนี่ยก็เป็นผู้ถูกกล่าวหา
เพราะฉะนั้นถ้าทางตำรวจนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดที่ถูกกล่าวหา

เพื่อใช้พื้นที่ในการชี้แจงของตำรวจเองได้เหมือนกันเลยนะคะ

วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยววันจันทร์พบกันใหม่